ไปตามหาคนหายที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยครับ
คุณลุงประดิษฐ์เขาออกจากบ้านไปเพื่อไปยืนยันตัวตน

แล้วก็เข็นรถจักรยานไปนอนที่กระทงกระท่อมนะฮะ
พอตื่นเช้ามาเอาหายไปแล้วหาไม่เจอ ตามยังไงก็ตามไม่เจอย่าตามหาทุกวัน
คุณผู้ชมครับใครเจอช่วยบอกทีเถอะครับนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบล กันตวนระมวลนะฮะ
อยู่ที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะฮะคุณบุญมีนนี่แหละครับ
พร้อมกับญาติญาติเขาบอกว่าวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คุณลุงประดิษฐ์พี่ชายเขาไปทำธุระที่ธนาคารก็ไปยืนยันตัวตนนะครับ
เพื่อเข้าร่วมโครงการเราชนะจากนั้นก็กลับมานั่งเล่นอยู่ที่ร้านค้าชุมชนในหมู่บ้าน
ห้าหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็ไปสังสรรค์ต่อกับชาวบ้าน
แล้วก็กลับไปยังกระท่อมกลางทุ่งนาซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเนี่ยสองกิโลนะฮะ
ก็มีคนเห็นพี่ชายจุงรถจักรยานไปนอนที่กระท่อมอยู่เลยเนี่ยกระท่อมนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอเช้าของวันที่สิบหกมีนาคมอ้าวหาไม่เจอพี่ชายหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะฮะ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอไม่มีใครเห็นด้วยครับทุกคนก็ตามหาทุกวันตั้งแต่วันที่สิบหก
จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังหาไม่เจอครับไปแจ้งความแล้วที่สพปราศาสตร์นะฮะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววเลยครับนะฮะญาติบอกว่าจากการไปสำรวจที่กระท่อม
ที่คุณลุงประดิษฐ์ไปนอนเนี่ยเอข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าก็อยู่ครบนะ
รถจักรยานที่เข็นมาก็จอดอยู่ฮะแต่ตัวหายไปไหนพร้อมกับเงินติดตัวไป
หมื่นกว่าบาท มีเงินที่ตัวของลุงประดิษฐ์หมื่นกว่าบาท โอ้โห
แล้วก็มีกระเป๋าสะพายซึ่งมีเอกสารสำคัญต่างนะฮะ
คุณผู้ชมครับรูปภัณฑ์สันธารของคุณลุงประดิษฐ์นะฮะ
เขาก็สูงสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับรูปร่างผอมนี่ภาพนี้ไว้ผมสั้นเนี่ย
วันที่หายตัวไปใส่เสื้อแขนยาวลายทหารครับรองเท้าเข้าไปสีเทาแล้วก็มีหมวกด้วยหนึ่งใบ
ถ้าใครเจอบ่อแสคุณลุงประดิษฐ์ ติดต่อไปที่เบอร์หน้าจอ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า
สี่ห้าสี่สาม ตอนนี้ญาติเป็นห่วงมากเพราะคุณลุงหายไปพร้อมเงินในตัวหมื่นกว่าบาท
ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ